จะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจใหม่ของสาวสวยสุดเซ็กซี่เมซิริน
เธอเนี่ยผ่านตัวมาทำธุรกิจหลายต่อหลายอย่างเลย
โดยเฉพาะใครที่ไม่อยากตกเทรนด์นะคะต้องติดตามเลย
สำหรับธุรกิจใหม่ล่าสุดของเธอในการทำโชคเกอร์
แล้วก็ทำได้ตามแบบที่เราสั่งด้วย
แต่ว่าเห็นมาจับงานธุรกิจมากมายขนาดนี้นะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเนี่ย
จะลดงานในวงการบันเทิงด้วยหรือเปล่า

ก็นี้นะคะเป็นแบรนด์ของเมย์เองค่ะ
เรียกว่าเป็นปอกคอที่ลูกค้าสามารถที่จะทำอะไรก็ได้

แต่อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นต้มหูที่ทำออกมาค่ะ
จะมีตุ้มหูทั้งเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นไซส์เล็กค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเมย์เริ่มจากตัวของตุ้มหูก่อน แล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ก็ทำปลอกคอออกมากะว่าตอนแรกทำปลอกคอเนี่ยทำเป็นชื่อแบรนด์ตัวเองเนี่ยจะเอาไปถ่ายแบบ ปรากฏคนชอบปลอกคอมาก ต้องบอกว่าปลอกคอกลายเป็น
กลายเป็นว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยมีมาทุกแบบเลย
มีกลุ่มอย่างเช่นแบบเด็กวัยแบบมหาลัยอย่างเงี้ยก็มี
วัยมัธยมก็มีจนไปวัยทำงานนะ
ก็รู้สึกว่า คนให้การต้อนรับคนเห็นของยิ่งเวลาคนเขารับของแล้วเขาแบบอยากรีวิวให้เลยเขาชอบมากแบบเห็นในภาพว่าน่ารักแล้วทุกคนเห็นของจริงจะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกัน
น่ารักมากเลยพี่รีวิวให้อย่างเงี้ยเมย์เห็นแล้วแบบ happy มาก
เริ่มมีบางคนเนี่ยมีแท็กกันมาบ้างแล้วก็จะมีอย่างแบบน้องแป้งเนี้ยค่ะของน้องแป้งเนี่ยเขาก็จะอยากได้เป็นแบบอย่างนี้เลยแต่ว่าไม่เอาระบายแล้วก็จะมีเป็นของพี่ยิปซีอย่างตัวเนี้ย ตัวเนี้ยของพี่ทับทิมเลยพี่ทับทิมมาริกาก็ใส่ เดี๋ยวมีอีกหลายคนมาเรื่อยๆเลยค่ะอย่างเช่นนี้อันนี้ก็เป็นของคิมเบอร์รี่อันนี้ก็เป็นของพี่โบวี่นะคะ จริงๆก็เต็มที่กับทุกอย่าง

แต่เดี๋ยวมันจะมีโปรโมชั่น มีการรวมกัน มีอะไรที่ทำให้คุณคุ้มไปเรื่อยๆทำให้การแต่งตัวของคุณนั้นเนี่ยครบเครื่อง บางทีเทนนิสต้าคุณจะได้ปลอกคอไป แต่เอ๊ะ คุณอาจจะได้ voucher หรือได้อะไรที่มันน่าสนใจโปรโมชั่นจากที่อื่น จนมันครบเครื่องเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าที่ครบจริงๆค่ะ ฝากเทนนิสต้าไว้ด้วยนะคะ